เหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะคนเป็นแม่
เมื่อเห็นลูกสองคนที่เป็นผู้ชายทะเลาะกัน
ถามว่าทะเลาะกันแล้วมันเริ่มรุนแรงมากขึ้น
จะทำร้ายกันถึงขั้นจะเอาปืนออกมายิงกัน
แม่เข้าไปขวางไม่ให้ลูกชายคนเล็กไปยิงพี่คนโต
กระสุนนัดแรกมันด้านแต่นัดที่สองปักเข้าตัวแม่
คุณนี่คือสภาพศพของแม่สุดท้ายกลายเป็นแม่ที่ตายเพื่อลูกนะคะ
มาจากที่ลูกสองคนทะเลาะกันยิงกันเอง
นี่คือร่างของนางประจวบหวานฉ่ำอายุหกสิบสามปีค่ะ
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านพักในพื้นที่ตำบลบ่อไทย
ที่อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรชบูรณ์
เหตุการณ์เกิดค่ำเมื่อวานนี้คือเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปเจอปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งปลอกตกอยู่หน้าประตูข้างบ้าน
รู้มาแบบนี้ว่าตัวผู้ก่อเหตุก็คือลูกชายนั่นเองของตัวผู้เสียชีวิต
ชื่อว่านายพรมพิทักษ์อายุสามสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นลูกชายคนเล็กนะคะ
หลังเกิดเหตุหลังลูกชายคนเล็กยิงแม่ตัวเองแล้วก็หนีเข้าไปในป่า
ตำรวจพยายามเร่งไล่ล่าติดตามตัว
ตอนนี้รู้ว่าระหว่างเกิดเหตุตัวผู้เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุอยู่ในบ้านสองคนกับลูกชาย
เขามีลูกชายคนนึงสองคนคือคนโตกับคนเล็กนี่แหละ
ตัวคนก่อเหตุคือนายพรมพิทักษ์ตอนนั้นนั่งนั่งคุยกันอยู่อ้าว
อยู่ดีดีลูกสองคนทะเลาะกันแล้วตัวผู้ก่อเหตุลูกคนเล็กนี่แหละ
เอาปืนยิงใส่พี่ชายอย่างที่บอกนัดแรกกระสุนด้าน
ตอนนั้นแม่เห็นท่าไม่ดีรีบเข้าไปห้าม
จนกลายเป็นพอลูกคนเล็กจะยิงต่อนัดที่สอง
คราวนี้กลายเป็นยิงใส่แม่แทนค่ะ
ล่าสุดวันนี้พันตำรวจเอกพีรเพชรอุบลจิตนะคะ
กับสภ.นาเฉลียงได้สั่งการให้ชุดสืบสวนออกติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ตอนนี้พอจะรู้พิกัดแล้วมีรายงานมาแล้วนะคะว่าตอนนี้กำลังไปปิดล้อม
รู้ว่าผู้ก่อเหตุอยู่ที่ไหนแต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะไม่อยากให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปค่ะ
เนื่องจากคนร้ายนั้นมีปืนเกรงว่าอาจจะได้รับอันตรายได้
ทางด้านของกำนันตำบลบ่อไทย คุณชิตพลธรรมยศเปิดเผยนะคะบอกว่า
หลังเกิดเหตุก็ได้ประสานเลย มีการประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงระมัดระวังเพราะอะไร
เพราะตัวคนก่อเหตุลูกชายคนเล็กของผู้ตายมีอาวุธปืนแล้วมีกระสุนติดตัวไปด้วยนะ
ผู้ก่อเหตุหวังจะยิงพี่ชายแต่กระสุนด้านอย่างที่บอกพี่ชายวิ่งหนีกระเจิงก่อนได้ยินเสียง
นัดที่สองกลับมาดูกลายเป็นแม่ที่ตายแทนค่ะ
ประสงค์จะยิงพี่ชายตนเองแต่ปืนนัดแรกไม่ไม่แตกขัดลำ

ชายก็เลยวิ่งหนีไปแต่ระหว่างที่วิ่งหนีก็ได้ยินปืนดังขึ้นนัดที่สอง นัดที่สอง
แล้วก็ตัวก่อเหตุก็หลบหนีไปเลย พี่ชายก็เลยกลับเข้ามาที่เกิดเหตุก็พบว่าแม่ถูกยิง
ในระแวกข้างเคียงนะครับก็ประชาสัมพันธ์ผ่านผู้นำหมู่บ้านให้ กระจายของกระจายเสียงมั่ง
แล้วก็สื่อโซเชียลต่างนะครับ
เพราะว่าคนร้ายเป็นบุคคลอันตรายมี อาวุธปืนติดตัวไปด้วยพร้อมกระสุนจำนวนหนึ่ง

เพราะยังตามตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้และที่สำ
มีอาวุธปืนด้วยก็ไม่รู้ว่าจะคลั่งหรือเปล่านะ อะนี่แหละ
ค่ะคือผู้ก่อเหตุทีนี้เราก็เลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันเกิด
อะไรขึ้นถึงขั้นเอาปืนมายิงกันทั้งที่จริงๆนั่งคุยกัน
อยู่แท้ๆมาจากญาติบอกแบบนี้ก่อนหน้านี้ตัวพี่ชายเนี่ย
ยืมรถกระบะของน้องก็คือเนี่ยคนก่อเหตุมือยิงอะยืม
รถกระบะน้องไปใช้แล้วไปทำรถพลิกคว่ำพังเสียหายตัว
ผู้ก่อเหตุน้องชายโมโหแล้วก็เครียดกลัวจะไม่มีเงิน
มาซ่อมรถแล้วตัวเองก็ตกงานอยู่บวกกับอาการเมาสุรา
เข้าไปอีกมีปากเสียงจนเกิดกลายเป็นเหตุสลดที่แม่มาเสีย
ชีวิตเนี่ยแหละค่ะ อืม ค่ะ เป็นเรื่องน่าเศร้าเลยนะครับ อีกหนึ่งเหตุการณ์